ขณะที่ความคืบหน้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในไทยนะครับ
เหลือเวลาอีกแปดวันแล้วครับก็จะเปิดฉากฟาดแข้งขึ้น
โดยทางกกทซึ่งเป็นแม่งานนะครับได้เงินมาแล้วหกร้อยล้านบาทนะครับ

ล่าสุดนะครับทางก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่ากก